คุณผู้ชมครับยังต้องไปดูสถานการณ์น้ำท่วม
ในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานกันหน่อยนะครับ

โดยสถานการณ์แม่น้ำมูลที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ

วัดบุรพาตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุดรขออภัยฮะอำเภอเมืองอุบลราชธานี

ขึ้นมาอาศัยอยู่ริมถนนสะพานร้อยปี

หลังจากแม่น้ำมูลล้นตลิ่ง

นายบรรพฤษกุลเกลี้ยงหัวหน้าชุมชนวัดบุรพา

ระดับน้ำที่ท่วมสูงของปีนี้
ถือว่าใกล้เคียงกับเมื่อสิบเจ็ดปีก่อน

ที่น้ำเข้าท่วมตัวเมืองของอุบลเนี่ยนะฮะ
ระดับน้ำสูง สิบ เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร
ทำให้ชาวชุมชนเริ่มมีอาการเครียด

ขนข้าวของหนีน้ำที่ท่วมสูง

มีไม่เพียงพอต่อการขนของด้วยนะครับ

ก็มีอาการเจ็บป่วยทั้งเรื่องของสุขภาพด้วย

ยาสามัญประจำบ้านเพิ่มเติม

ประสบภัยน้ำท่วมในช่วงนี้

ในแม่น้ำมูลอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมรายงาน
มาอำเภอเมืองเชียงรายอากาศครึ้ม
ขอบคุณนะครับที่รายงานเข้ามาหน้าจอนะครับ

การใช้ชีวิตตอนกลางคืนของชาวบ้าน

อำเภอทุ่งเขาหลวงเนี่ยโอ้โหดูสิคะ
มันยากลำบากเหลือเกินเพราะว่าน้ำเนี่ย
ท่วมหมู่บ้านท่วมพื้นที่การเกษตร
ทั้งหมดเลยนะคะคืออยู่ไม่ได้อะ
ต้องย้ายมาอยู่บนพนังกั้นลำน้ำชี

แบบนี้ค่ะไม่มีไฟฟ้า

คือต้องจุดเทียนเอาใช้ไฟฉายส่องกบ

ให้แสงสว่างลูกหลานทำยังไง

จะต้องไปอ่านหนังสือทำการบ้าน
ก็ต้องจุดเทียนอ่านหนังสือกัน

ป้องกันยุงนะคะแต่ชาวบ้านเขาก็
ต้องพยายามปรับตัวค่ะเพราะชาวบ้าน

มันจะอยู่กับเราอีกนานไหมแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย

เราก็ต้องใช้ชีวิตจุดเทียนแบบนี้ไปก่อน

จากส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานต่างเนี่ยนะคะ
เขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งค่ะเอาสิ่งของ

ไปมอบให้ส่งกำลังใจให้กับ
ผู้ที่ประสบอุทธกภัยนะคะ

เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับอันนี้ที่จังหวัดพิศนุโลก
นังกั้นน้ำคลองเนินกลุ่มที่หมู่หนึ่งบ้านท่ายางตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่ม
แตกอีกครั้งแล้วเพราะว่าทนแรงของกระแสน้ำที่ไหลมาจากคลองชมพูตำบลชมพูอำเภอเนินมะปราง
ก่อนไหลลงสู่คลองวัดตายมหรือว่าคลองเนินกลุ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
คือพนังกั้นน้ำมันทนแรงน้ำไม่ไหวแล้วนะครับนับว่าเป็นการแตกครั้งที่สามหลังมีการซ่อมแซม
จนน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรอีกครั้งจนได้รับความเสียหายนับหมื่นไร่นะครับ
ต่อมาทุกภาคส่วนของรัฐร่วมกับทหารตำรวจจิตอาสาและก็ชาวบ้านในตำบลเนินกลุ่มเอง
ได้ช่วยกันทำพนังกั้นน้ำคลองเนินกลุ่ม
ที่บ้านท่ายางใหม่จนสำเร็จเรียบร้อย
นี่ยกมือชูมือชูไม้บอกสำเร็จสักทีนะฮะ

ชาวบ้านก็ชื่นชมยินดีกับความสำเร็จ
เพราะเกิดจากแรงสามัคคีในครั้งนี้
แต่ทีนี้ก็ต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำ
แล้วก็การไหลของน้ำที่ค่อนข้างจะเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงนะครับ